คุณกัณพัฒน์พี่ขอเป็นปลื้มด้วยแล้วกันนะ
เพราะว่าเจ้าตัวนั้นทุบกระปุกเลยค่ะ
กว่าสิบล้านบาทสร้างบ้านที่สุพรรณบุรีให้พ่อกับแม่
แต่ว่างานนี้เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ไปปรึกษาเพื่อนสาวคนสนิทอย่างธิสาหรอก
เพราะว่านั้นเจ้าตัวนะคะมีประสบการณ์ซื้อบ้านมาแล้วค่ะ
ทำหน้าที่ลูกกระตันยูอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มกันนพัฒน์
หลังจากที่คว้าปริญญาตรีมาให้ครอบครัวได้สำเร็จค่ะ
แล้วก็มีแพลนจะเข้าพิธีอุปสมบทในเร็วนี้
ล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ลงทุนทุบกระปุก

ปลูกบ้านหลังใหม่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีให้กับครอบครัวค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า
แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วนะคะหนุ่มกันไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้
จึงให้คุณพ่อเป็นคนควบคุมขั้นตอนเกือบทั้งหมด
ซึ่งก็ยอมรับเลยค่ะว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้
กับเพื่อนสาวคนสนิทอย่างที่สาวริธิสา
ที่เคยผ่านประสบการณ์การซื้อบ้านให้กับครอบครัวมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ

ก็ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ก็คือให้สถาปนิกไปดูแปลนที่บ้านแล้ว

ให้เข้ากับสภาพพื้นที่ที่บ้าน
จริงไม่ได้ตั้งไว้ไม่มีลิมิตนะฮะ
แต่ว่าแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะไม่เยอะมากหรอกครับผม
หลักประมาณสิบล้านอะไรประมาณนี้ครับไม่เกิน
อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราก็อยากได้บ้านหลังใหญ่หน่อยเนาะ

แล้วก็เขาก็ถามว่าอยากได้ประมาณไหน
ก็เปิดรูปเปิดเสิร์ชเว็บดูว่า

ตั้งแต่ขั้นตอนในการเลือกแบบบ้าน

เราก็มั่นใจในฝีมือการเลือกของเรา
ว่าเราก็คงจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม

ปรึกษากับ คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว

ช่วงที่เราก่อนที่เราจะไม่ได้คุยกันอะไรอย่างนี้
เขาก็มี พูดคุยปรึกษาบ้านของเขา

สามารถที่จะปลูกบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ได้